อีกหนึ่งเรื่องราวเอาใจสาวแบบต่อเนื่องมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง
กันไปไกลถึงประเทศเนเทอร์แลนด์กันเลยทีเดียว
เทศกาลดอกไม้นานาชาตินะครับ
แต่นี่มีดอกไม้ของไทยไปร่วมประกวดด้วย

ได้เข้าร่วมงานขบวนพาเหรดรถบุปชาติในเทศกาลดอกไม้นานาชาติประเทศเนเธอร์แลนด์

สำหรับรถขบวนบุปชาติของไทยนะครับ
ก็คือสวนนงนุษย์พัทยาพร้อมด้วยขบวนอื่นจำนวน สี่สิบ ขบวน
ของไทยเราก็ได้รับเกียรติเป็นขบวนแรกเลยนะ
เขาจัดไว้เป็นขบวนแรกในการจัดงานครั้งนี้
แล้วก็ที่สำคัญเมื่อสองปีที่แล้วที่ได้มาเป็นครั้งแรกเนี่ย

ให้รถของเราเนี่ยเป็นขบวนแรกในการนำขบวนด้วย

แล้วก็ลักษณะโดดเด่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเฉพาะตัวของไทยเนี่ย
ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่ยืนปรบมือ
โอ้โหเรียกได้ว่าชื่นชมตลอดเส้นทางเลยนะครับ
ไปจนถึงสิ้นสุดที่เมืองฮาเลมครับ
โดยทางด้านนายกำพลตันสัจจานะครับผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาก็ยอมรับว่ารู้สึกภูมิใจนะครับ
แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้มาร่วมงานนี้
เป้าหมายเนี่ยก็เพื่อ นำวัฒนธรรมไทยมาเผยแพร่ให้กับชาวต่างชาติได้รับรู้ตลอดจน
เผยแพร่แล้วก็แนะนำการท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยผ่านชิ้นงานต่างๆที่ผ่านความคิดสร้างสรรค์
อาทิเช่นพระพุทธรูปซึ่งหมายถึงการนับถือศาสนาพุทธ

เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยอีกด้วยนะ
นี่ก็ถือว่าเป็นรถที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย
ชาวต่างชาติเขาได้เห็นแล้วโอ้อเมซิ่งไทยแลนด์อยากจะมาจังเลย
แล้วต้องบอกว่าฝีมือคนไทยไม่ธรรมดาจริง
เพราะว่าตัวแทนที่ไปจัดก็คือสวนนกนุษย์ใช่ไหมคะ

รางวัลมาแล้วนะในปีก่อนแล้วปีนี้เนี่ยคือได้นำขบวนไง
ไหมตลอดข่าวของเราไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยนะ
ต่างประเทศที่ชาวไทยเข้าไปสร้างชื่อเสียงมาเราก็มานำเสนอให้ได้ติดตามกัน

เป็นประจำแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเดี๋ยว